ยังไม่จบนะคะสำหรับเรื่องของการทุจริตเงินทอนวัดล็อตที่สามค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีกระแสข่าวมาบอกว่า
ตำรวจกองปราบได้ขอสารออกหมายจับพระอีกหนึ่งรูป
เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกดก็คือเจ้าคุณสังคม

แล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมาสักประมาณสิบโมงค่ะ
ท่านก็เดินทางมามอบตัวนะที่กองปราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ว่ายังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ตำรวจใช้เวลาตรงนี้ก็ร่วมแล้วสักประมาณห้าชั่วโมง

ที่สุดแล้วก็นำตัวท่านไปขอสารฝากค้าง
โดยไปที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบนะคะ
เพราะฉะนั้นเราไปดูบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจุดอยู่ที่นั่นแล้วนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินเชิญค่ะ เชิญค่ะ
เจ้าคุณสังคมนั้นให้การปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหานะครับ
ภายหลังจากตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องหา
ที่ถูกออกหมายจับในโครงการทุจริตเงินทอนวัดในล็อตที่สาม
ขณะที่ตำรวจนั้นภายหลังจากสอบปากคำนานกว่าสี่ชั่วโมง
ขณะนี้ตำรวจคุมตัวไปฝากขังที่ศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ตำรวจกองปราบคุมตัวอดีตพระราชอุปเสนาพรหรือเจ้าคุณสังคม
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
ออกจากกองบังคับการปราบรามไปฝากขังที่สารอาญา
คดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ภายหลังจากพนักงานสอบสวนสอบปากคำเจ้าคุณสังคมนานกว่าห้าชั่วโมง
ภายหลังจากที่สารอนุมัติหมายจับในความผิดฐานทุจริตเงินทอนวัดในล็อตที่สาม
โดยเมื่อวานนี้เจ้าคุณสังคมประสานตำรวจขอเขาให้ปากคำ
แต่ภายหลังสารได้อนุมัติหมายจับเช่นกันทำให้กระบวนการของวันนี้เป็นการเข้ามอบตัวนั่นเอง
ซึ่งการเข้ามอบตัวของเจ้าคุณสังคมในวันนี้ครับ
ซึ่งเป็นห้องกองกำกับการหนึ่งที่เป็นห้องสอบปากคำได้เลยนะครับ
โดยมีตำรวจคอยคุมเข้มไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปติดตามการทำข่าว

โดยภายหลังจากการสอบปากคำเสร็จสิ้น
พนักงานสอบสวนเชิญทีมแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจ
เข้าไปภายในชั้นสองซึ่งเป็นห้องสอบปากคำ
มีรายงานนะคะว่าเป็นการเข้าไปตรวจร่างกายของพระสังคม
ก่อนจะนำตัวไปฝากขังที่สารอาญา
คดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางพร้อมคัดค้านการประกันตัว
โดยข้อมูลจากการสอบปากคำของตำรวจพบนะคะว่า
ภาคสังคมให้การปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหา
เช่นเดียวกับผู้ต้องหาที่เป็นอดีตพระอีกหกรูป

โดยทีมข่าวพยายามตะโกนสอบถามพระสังคม
ระหว่างที่ถูกควบคุมตัวออกจากกองปราบปรามนะครับ
ว่ามีการเปิดบัญชีเพื่อรับโอนเงินต่อจากสำนักงานพระพุทธศาสนา
หรือคำถามที่ว่าวัดสะเกดมีการเปิดโรงเรียนสอนปริยติธรรม

แต่พระสังคมนั้นก็ไม่ยอมตอบคำถาม

ก่อนจะถูกควบคุมตัวออกไปครับ
คุณผู้ชมครับแต่จากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจพบนะครับว่า

เป็นเจ้าของบัญชีรับโอนเงินจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
โดยร่วมกับพระวิจิตธรรมาพรหรือเจ้าคุณเทิด

รวมถึงพบเส้นทางทางการเงินนั้น

หนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจกองปราบรามจับกลุ่มดำเนินคดี
ในข้อหาฟอกเงินไปก่อนหน้านี้ครับ
คุณผู้ชมครับก็เหมือนกับอดีตพระที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้นะครับ
ซึ่งหากพระสังคมนั้นสารไม่อนุญาตให้ประกันตัว

รวมถึงส่งตัวไปฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนั่นเองครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากกองบังคับการปราบปรามครับ

คือตัวคุณภูริพัฒน์อยู่ที่กองปราบ
แต่ว่าเจ้าคุณสังคมถูกนำตัวไปที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบกลางแล้ว
คาดว่าก็น่าจะใช้บรรทัศน์เดียวกัน
คือสารท่านอาจจะไม่อนุญาตให้ประกันตัว
แล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนจากชุดเหลืองเป็นชุดสีขาว
แล้วก็ถูกนำตัวไปที่แดนแรกรับเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
แสดงว่าตอนนี้เหลือพระชั้นผู้ใหญ่หนึ่งรูปเท่านั้น

ตอนนี้ตำรวจก็บอกว่าจะต้องเข้มงวดมากขึ้น
โดยเฉพาะด่านพรมแดนที่จะติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านต่าง